กันติชา
แล้วเราน่ะเห็นน้องแล้วอยากใส่ชุดว่ายน้ำ
คือหุ่นนางแซ่บเราก็อยากแซ่บตามนางแต่ก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ

ไปทะเลตอนไหนเมื่อไหร่ติช่าเผามาเลยจ้ะ
เผามาเลยไอ้แดดที่ว่าแรงติช่าแรงกว่า
ทะเลที่ว่าเค็มติช่าไม่ต้องเค็มกว่า
นะเผ็ดสู้แล้วกันถึงจะเป็นสาวไซส์มินิ
แล้วก็คุณดูเอาบวกลบคูณหารคูณอย่างเดียวค่ะคูณความฮอตทวีคูณ
ขึ้นมาเลยพูดมาขนาดนี้เราสามคนอีกแล้ว
รวมถึงสาวที่ดูอยู่ยายมาริลินดูอยู่เนี่ยอยากจะใส่บิกินี่ให้สวยสับแซ่บเวอร์เหมือนติช่าบ้างหรือเปล่า
ฟังดีนะคุณผู้ชมเพราะน้องติช่าเนี่ยฝากเคล็ดลับดีๆผ่านบันเทิงไทยรัฐมาแบบละเอียดยิบเลย
อย่างแรกติช่าบอกว่าคิดไม่ต้องคิดเยอะในการใส่ชุดว่ายน้ำภูมิใจในตัวเองรูปร่างแบบไหนใส่เลยไม่ต้องกลัว
หาดีไซน์ชุดที่มันมีระบายตรงหน้าอกให้มันดูฟูๆหน่อยเพิ่มความดุมๆของด้านบนเออนะคะให้มันดูสะดุดตา
หรือถ้าใครอุ๊ยเอวหนานิดนึงช่วงนี้ไม่ค่อยคลอดนะหุ่นตรงทรงกระบอกชุดว่ายน้ำก็แบบดีไซน์เว้าข้างผ่าโพกขึ้นมาสิ
เสริมรูปร่างให้มีมิติขึ้นมาได้ที่สำคัญอันนี้ส่วนตัวนะติชาเขากระซิบมา กระซิบมา แต่ละซิป แต่ละทริปนี่นะชุดไม่ควรซ้ำจะได้ปังตลอดไป เออ
ด้วยความที่เป็น beach girl เป็นแบบว่าเวลาไปชุดว่ายน้ำมันเอ
ไปทะเลหรือไปว่ายน้ำสระอะไรก็ได้เราจะต้องการชุดว่ายน้ำที่มีความหลากหลาย
เพราะเราแบบใส่แบบเดิมทำไมในเมื่อหุ่นดีขนาดนี้
ห้อยอะไรมาไหม ห้อยความมั่นของตัวเอง แล้วของหนูไม่ต้องห้อยนะ หนูพกมันมา หนูมีมันอยู่ในตัวของหนูคือสิ่งที่ดี
คนเราใส่อะไรแล้วมั่นใจจริงอะ

คนอื่นคิดว่าโอ้เห็นรอยแตกลาย
เตี้ยจะสูงจะอ้วนจะไม่อ้วนอะไรอย่างนี้

แอปแฮปฮัฟฟีวิทมายเซลฟ
ว่าจะรูปร่างแบบไหนมั่นไปเลยค่ะ

แอปไหนปีละร้อยกว่าบาทนี่ซื้อเจ็ดแปดร้อย

ไม่ว่าคุณจะผมฟูแค่ไหนคุณก็ต้องมั่นใจนะวันนี้

ผมข้างขวามันยุ่งมากเลยข้างขวา

ข้างขวา เนี่ยตรงนี้หมดเวลาสามนาที